ค่ะ ค่ะทางกองทัพอากาศนั้นนะคะยืนยันแน่ชัดแล้วนะคะว่าสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องนั้นเสียชีวิตแล้วนะคะ
และได้พบศพอยู่ที่บริเวณด้านหลังเขาเรด้าเพียงแค่ห้าร้อยเมตรนะคะ
เนื่องจากว่าสภาพอากาศค่อนข้างที่จะปกคลุมค่ะ
ทำให้ในช่วงของการค้นหานั้นไม่สามารถที่จะค้นหาได้นะคะ
และได้มีการเดินเท้าจากชุดของนาวิกโยธินนะคะลงไปอยู่ใกล้ๆนะคะ
ก็พบทั้งร่างของทั้งสามคนนะคะและสภาพของเครื่องบินด้วยนะคะ
ในส่วนนับจากนี้ค่ะจะมีการนำร่างของทั้งสามคนนั้นกลับลงมานะคะ
นำชุดรบพิเศษจากกองทัพบกนั้นขึ้นไปโรยตัวและทำแผดฮอเพื่อที่จะนำร่างทั้งสามคนนั้นกลับลงมาค่ะ
แต่ในเบื้องต้นนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคำยืนยันจากทางกองทัพอากาศกันค่ะ
หลังจากที่ กำลังพลเรือนตำรวจทหาร ฝ่ายปกครอง แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับ
ได้ทุ่มเท กันมาตั้งแต่เกิดเหตุ เย็นวันที่บ่าย เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ

กำลังพลของพลเรือนตำรวจทหารประชาชนในพื้นที่นะครับ
ได้ทุ่มเท ความมุ่งมั่น ที่จะรีบค้นหา
เฮลิคอปเตอร์ ของกองทัพอากาศที่หายไปนะครับ
ในระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจ นะ
เมื่อคืนนี้ กองทัพอากาศได้ส่ง ยู เอ วี ขึ้น

ถ่าย ด้วยอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีที่กองทัพอากาศมีอยู่
แล้วก็กำลังพลได้ทำงานกันทั้งคืน
เมื่อตอนเช้า ชุดที่ชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ
คือชุด พี เจ ของกองทัพอากาศ ก็ จะเข้า ได้เดินทางเข้าไปพิสูจน์ทราบ
ขณะที่ กำลังอีกส่วนหนึ่งคือโดยท่านผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่
เก้า ส่วนที่กำลัง พลเรือนตำรวจทหารจะขึ้นไป นะครับ
รวมทั้งหน่วย จากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ นะครับ
ได้มาสมทบกำลังอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ชุด พี เจ ของ ชุด
ปฏิบัติการพิเศษของกองทัพอากาศซึ่งค้าง
อยู่บนสถานีถ่ายทอดโทรคมนาคมนะครับ
เมื่อได้รับเป้าหมายเมื่อเช้านี้แล้วจาก บก.ร่วมนะครับ
ในส่วนของ กองทัพอากาศนะครับ

นาทีนะครับ แล้วก็เดินทางออกไปทางทิศตะวันตกของสถานีโทรคม
เพื่อลงสู่ สัน สัน เท้านาลีนะครับ
ไปทางทิศตะวันตกเพราะว่าไม่สามารถ direct
ไปสู่ตรงไปสู่ สันรองเท้านาลีได้นะครับ
ก็เดินออกทางทิศตะวันตก ระยะห่างออกไปประมาณห้าร้อยเมตร
โดยประมาณนะครับ จากสถานีโทรคม ก็ได้พบ เอ่อ
ชิ้นส่วนของเฮลิคอปเตอร์ นะครับ เอ่อ

แล้วก็พี่น้องเรา นะครับ
ยืนยันว่าได้เสียชีวิตแล้วนะครับ
เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบสามนาที

ทั้งทั้งทั้ง สามท่านเอ่อ
ก็อยู่ในสภาพปกติ

จะรีบ พาทั้งสามท่านนั้นเนี่ย ลงมาข้างล่าง
ไม่สามารถไปลงที่สถานีโทรคมได้เลยทั้งสามวันนะครับ
แล้วก็จากการพยากรอากาศของบ่ายวันนี้เนี่ย
ตั้งแต่เวลาหลังเที่ยงเป็นต้นไป จะมี จะมีเมฆฝน ฝนฟ้าคะนองเนี่ย
บริเวณเขาชะเมานะครับ
เนื่องจากอิทธิพลของพายุ ไซโคลน ซึ่งขณะนี้เนี่ย
อยู่ที่ภายในประเทศกัมพูชา นะครับ
ส่งอิทธิพลมาที่เขาชะเมามีฝนตกหนักในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ย ผมได้สั่งการ ให้ชุด ปฏิบัติการพิเศษ พี เจ นั้นเนี่ย
ได้พิจารณาเส้นทางที่จะพา พี่น้องเรานะครับกลับลงมา
แต่คงไม่ใช่กลับลงมาในเส้นทางของ พี โอ ซี หนึ่ง
เส้นทางนั้นเนี่ย สูงชันมากแล้วก็ลำบากมาก
กำลังจะพิจารณาว่าจะลงเส้นทางเส้นทางไหนน่าจะเป็นทางทิศใต้
ซึ่งน่าจะจะดีกว่า
ซึ่งอยู่ให้ทางชุดปฏิบัติการพิเศษนั้นตัดสินใจนะครับ
ได้สั่งการไปแล้วที่ผมได้แถลงข่าวต่อท่านนี้เนี่ย
ได้กราบเรียนท่านผู้บัญชาการทหารอากาศทราบเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อ พาทั้งสามท่านนั้นลงมาถึงแล้วเนี่ย
จะพาทั้งทั้งสามท่านนั้นเนี่ยเข้าไปที่ดอนเมืองเลยนะครับ ค่ะ
และในขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะไม่ว่าจะเป็นทางนาวิกโยธินค่ะ
อากาศโยธินนะคะรวมถึงทางกองทัพบกกำลังปฏิบัติเริ่มที่จะวางแผน
ในการที่จะนำร่างของทั้งสามคนนั้นลงมาจากบริเวณเทือกเขาชะเมาค่ะ
ซึ่งการนำลงมานั้นค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ
เนื่องจากว่าในขณะนี้บริเวณสรรเขาด้านบนนั้นมีปริมาณฝนตกลงมานะคะ
และการนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปนั้นอาจจะอยู่ในภาวะเสี่ยงค่ะ
เพราะฉะนั้นปรับแผนใหม่ค่ะจะมีการเดินเท้าเข้าไปอีกนะคะ
เพื่อสมทบในการที่จะหาทางนำสามร่างนั้นลงมานะคะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะจะนำตำรวจพิสูจน์หลักฐานจากจังหวัดสะแก้วนะคะ
เข้าไปทำการพิสูจน์หลักฐานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ในส่วนของการความคืบหน้านำร่างทั้งสามคนนั้นลงมาจากสรรเขานั้น

อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ขอบคุณคุณอารยานะคะก็เป็นที่ยืนยันแล้วนะคะ
สำหรับชุดปฏิบัติการว่าชิ้นส่วนที่ค้นพบเป็นชิ้นส่วนของเฮลิคอปเตอร์ลำที่ปฏิบัติการ
รวมทั้งนักบินสองคนและช่างเครื่องอีกหนึ่งคนเสียชีวิต
ส่วนความคืบหน้าในการลำเลียงร่างของทั้งสามคนออกจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ติดตามพร้อมกันในชัดข่าวเที่ยง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวี